ก็ใกล้เข้ามาแล้วนะครับสำหรับศึกใหญ่ที่แฟนสองล้อติดตามกันครับ
เป็นศึกใหญ่ระดับโลกด้วยโดยนายพิพัฒน์รัชกิจประการ
รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬาก็ร่วมกับการกีฬาแห่งประเทศไทย
และก็ผู้สนับสนุนก็พูดถึงความพร้อมของไทยในการเป็นเจ้าภาพจัดการแข่งขัน
ไลท์คือการเปิดตัวถ้วยรางวัลครับซึ่งรูปทรงเนี่ยคล้ายกับนะครับ
ประตูวัดตกแต่งด้วยลายไทยเสมือนการเปิดบ้านต้อนรับชาวโลกครับ
ซึ่งก็มีการเชื่อมโยงผสมผสานเอกลักษณ์ถึงจังหวัดบุรีรำด้วย
โดยแฟนมอเตอร์สปอร์ตก็ไม่ควรพลาดนะครับกับการแข่งขันในครั้งนี้
ดีกรีแชมป์โลกเจ็ดสมัยชาวสเปนซึ่งปีที่แล้วเนี่ย
ส่วนวอเล็กบอลชายชิงชนะเลิศแห่งเอเชียที่อีรานรอบจัดอันดับเก้าถึงสิบหกนะครับ
ในกลุ่มเอชนัดสุดท้ายของไทยเจอกับอินโดนีเซีย
ถือว่าเป็นคู่แข่งบรมีในย่านอาเซียนกันครับ
ทีมไทยออกสตาร์ทได้ดีครับนำก่อนในสองเซตแรก
แต่ว่าอินโดนีเซียนั้นไม่ยอมแล้วมาเอาคืนสองเซตต่อมา
ต้องตัดสินในเซตที่ห้าครับแล้วก็เป็นนุ่มไทย
ทำได้ดีกว่าชนะไป สิบห้าต่อเก้า ก็เฉือนไป สามต่อสอง เซต
ทีมไทยนะครับชนะสามเกมรวดมีแปดคะแนน
ในรอบจัดอันดับ เก้าถึงสิบสอง วันที่ สิบเก้า กันยายนนี้
ในเวลาสามทุ่มครับส่วนวันนี้จะมีการถ่ายทอดสดนะครับ
ทางแอปพลิเคชัน ทรู ไอ ดี เป็นรอบรองชนะเลิศครับญี่ปุ่น

แล้วก็ชมบันทึกการแข่งขันทางไทยรัฐทีวีได้
ตั้งแต่เวลาตีสองเป็นต้นไปครับ